ไฟต์นี้สำคัญกับความมันต้นปี
พร้อมค้นหาสุดยอดดาวรุ่งมวยไทย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดเวลาบ่ายสี่โมงเย็น
จากสวนลุมไนท์บาซาร์รัชดาภิเษก
เกียรติกรีนโปรโมชั่น รับประกันความมัน